ว่ามีคนมาบอกตนว่าเนี่ยอยากให้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งหนึ่ง

จนกระทั่งก็ตัดสินใจ
ไปเมื่อไปปฏิบัติธรรมวันแรกก็รู้สึกโอ้โหมานั่งสมาธิเดินจงกรม
แม่บุญบุญบุญมันถึงจริงจริง ทำแค่รอบละ สติสติมา
สิบห้านาทีไม่ต้องไปทำเยอะหรอกนะจึงมีคำถามในใจอยู่ว่า
แต่พระอาจารย์ยังไม่ให้ถามหรือพูดคุยกัน
ปฏิบัติธรรมบางทีก็ห้ามพูด วันต่อมาค่ะ ใช่ใช่ค่ะปิดวาจา
ตนได้ไปพบกับพิสุนี จู่ก็เกิดอาการน้ำหูน้ำตาไหลร้องไห้ออกมาแบบสะอื้น
ทั้งชีวิตตนเนี่ยไม่ได้เศร้าอะไรขนาดนั้นห้ามตัวเองไม่ให้หยุดร้องก็ไม่ได้
ท่านพิสุดีจึงพูดว่ามีอะไรให้ระบายออกมา มีระบายอะไรให้ระบายมา
หลังจากสงบสติอารมณ์ได้แล้วเนี่ยท่านก็สอนธรรมะ
ให้นั่งสมาธิก่อนจะมาบอกว่าท่านก็พูดกับตัวเองว่า
เราน่ะเป็นคนมีบุญมากนะเราเป็นคนพลังแรงมากนะ
ทำอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยก็แรงไปด้วยแล้วอาการที่ตนจะเป็นเนี่ย
ก็เกิดเฉพาะช่วงวันพระวันโกนเห็นไหมล่ะแพทเทิร์น
วันพระวันโกนมีจริงลูก นะครับจากนั้นก็ถึงวันที่ต้องลาศิลป
ก็คือต้องกลับมาใช้ชีวิตปกตินั่นแหละซึ่งเป็นวันพระใหญ่พอดี
ตนก็เจอผีนั่งอยู่หลังรถนี่ มาแล้ว ขอดูคลิปหน่อย อันนี้
ฟังนางเล่าหน่อย ฟังนางเล่าหน่อย ดำดำนั้นเหรอคะ ขึ้นเสียงหน่อยลูก
ดูอะคนบอกว่าที่ที่แห่งนี้คือคือ number one มีแต่คอมเมนต์นะคะ
มีคอมเมนต์บอกว่าเจอกันบ่อยค่ะแต่ว่าแพรก็ไม่ได้ถามคนในวัดค่ะ
แต่ว่าแพรมาคุยกับพระพิสุนีค่ะแล้วก็ถามพระเอ่อ
พระพิสุนีว่าหนูเจอแบบนี้คือเรื่องจริงไหม
ท่านบอกว่าทางธรรมะไม่ได้อยากให้เชื่อในเรื่องของพวกนี้
ครับ แต่ว่าจะปฏิเสธเลยทีเดียวก็ไม่ใช่
เพราะว่ามันเห็นชัดเกินไปค่ะก็วันหลังจากหลังจากที่เจอ
ก็แผ่เมตตาให้เขาไป รอบค่ะ ครับครับจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ยัง
เจอเขาไหมครับ มันจะบอกว่าเราคิดไปเอง
หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าช่วงประมาณตีสามเนี้ยมันจะ
ได้ยินเสียงเคาะก็แก๊กตามหน้าต่างอะไร
ไม่รู้ว่าเขาแบบเอออยากให้เราลุกมาทำวัดหรือเปล่า
ครับครับปกติเราเป็นคนที่มีเซนส์ทางนี้อยู่ เนี่ยนะคือเขาบอกว่าจาก
ขอดูภาพทีนี้วันที่ต้องลาศิลปนั่นแหละก็คือวันประชาชีพปกติ
มันตรงกับวันพระใหญ่ตนก็เจอผีนั่งอยู่หลังรถ
เพราะระหว่างที่ขับไปช่วงประมาณสี่ทุ่มต้นรู้สึกเลยเหมือนมีคนมอง
จึงมองผ่านกระจกหลังแล้วก็เห็นเป็นหัวคนดูเขาบอกเป็นหัวคน
บอกแม่ ไม่ได้เรื่องแปลกเจอกันเยอะที่วัดนี้ หลายคนก็เจอที่ตนเองเจอเขาว่าอย่างนั้นเนาะ แต่ที่มีสติที่จะถ่ายรูปด้วย เนาะ นะ ไม่ เข้าใจ นางคงหลับตาแล้วถ่ายอะ นี่มันคงไปปรับ ภาพใช่ไหม
ทุกวันนี้เราไม่กลัวผีลูกเรากลัวอดถ่าย จริง
อะไร เราต้องพิสูจน์ให้รู้ว่าอะไรคือเรื่อง มันมีจริงๆน้องแม้จะบอกว่า
กรุณาคิดดีก่อนแชร์

ติ๊กต๊อกก่อนชนะแชร์ก่อนชนะ

โอ้ฉันถ่ายก่อนเธอ